ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
คือเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ชายคนนึง

ซึ่งก็คือนายศักดาสัตยาพันธ์อายุห้าสิบหกปี
ศักดาเป็นคนงานรับจ้างเฝ้าโกดังโรงงานเก็บเหล็ก

ตอนแรกที่มีคนโทรไปแจ้งตำรวจ
บอกว่ามีคนถูกงูกัดตาย
ตำรวจก็มาตรวจสอบตรวจสอบแล้วมันไม่ใช่
เป็นความเข้าใจผิดกันในเรื่องของการแจ้ง
ตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่แน่เพราะว่าสภาพศพเนี่ยค่ะ
ถูกผ้ารัดปากรัดมือแล้วก็มือไพร่หลังอยู่นะคะแล้วก็ลักษณะเนี่ยคือถูกฆ่าแน่ๆตำรวจเขาบอกว่า
ร้ายเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการเข้าไปลักทรัพย์แล้วตัวนายศักดาเขาเป็นคนเฝ้าโกดังโรงงานเก็บเหล็กอยู่แล้วแล้วคนร้ายเข้าไปขโมยเหล็กอยู่บ่อย
เขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนร้ายมาได้ยินเสียงหมาเห่าวิ่งออกไปดู
พอคนร้ายเห็นว่ามีคนออกมาดูก็ดักซุ่ม
แล้วก็รุมทำร้ายนายศักดาจนเสียชีวิตนะคะ
เนี่ยค่ะผู้ก่อเหตุห้าคนตำรวจจับได้ทั้งหมดแล้วนะคะ
นายการุณหรือตูนนุรักษ์อายุสามสิบห้าปี
นายนาราศักดิ์หรืออ้วนป้องบุญจันทร์อายุสามสิบเอ็ดปี
นายอาคมหรือจุกสาลีผลอายุสามสิบห้าปี
ส่วนอีกสองคนคือนายอดิเรกหรือเรกอุรักอายุสามสิบสามปี
นายชูชีพหรือชีพเนื่องจำนงอายุสี่สิบแปดปี
คนหลังเนี่ยนำตัวส่งขึ้นศาลจังหวัดชนบุรีแล้ว
วันนี้นำตัวอีกสามคนนะคะก็คือนายการุณนายนาราศักดิ์นายอาคม
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ตำรวจใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ถึงจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ทั้งหมด
ทั้งห้าคนที่ร่วมกันก่อเหตุนะคะ
จุดแรกที่พาไปทำแผนค่ะคือที่ป่ารกทึบข้างโกดัง
ที่ผู้ตายเขาไปลาดตระเวนเพื่อเฝ้าระวังกลุ่มคนร้าย

ตอนนั้นเนี่ยผู้ตายเขาเห็นกลุ่มคนร้ายแล้วก็ได้ยินเสียงหมาเห่า
ผู้ตายก็เลยยิงปืนขู่ไปสามนัด
แล้วก็เดินเข้าไปในป่าแต่ตอนนั้นมันมืดมากคุณผู้ชม

ทำให้นายศักดาหรือผู้ตายไม่เห็นกลุ่มคนร้าย
กลุ่มคนร้ายเขาเลยดักซุ่มทำร้ายนายศักดาค่ะ
ตูนกับในอ้วนไปซุ่มอยู่
แล้วก็ใช้ท่อนไม้ฟาดเข้าไปที่หน้าของนายศักดา

หลังจากนั้นก็ทุบไปที่ท้ายถอยจนเสียชีวิต
ในจุกกับในตูนก็ช่วยกันลากร่างของนายศักดาไปทิ้งจุดที่สอง
แล้วก็ถอดเสื้อผ้าของนายศักดาทิ้งนะคะคาดว่าเพื่อจะเป็นการอำพลางคดี
นายเรกหรือนายดิเรกอุรักษ์เนี่ยถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้นะคะ
เขาเป็นคนใช้ผ้ามัดมือไพ่หลังมัดเท้าผูกปากผู้ตายเอาไว้
แล้วก็ทิ้งศพแล้วก็หลบหนี
ตลอดทั้งเหตุการณ์นี้ นายชูชีพเนื่องจำนงซึ่งเป็นคนงานที่เดียวกับนายศักดาผู้ตาย
แล้วก็ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ นายชูชีพคนนี้เป็นคนดูต้นทางให้
อ้วนในจุกเอาปืนของนายศักดาผู้ตายไปด้วยเพราะนายศักดาเขามีปืนเขาเฝ้าพื้นที่อยู่
เนี่ยค่ะนี่เป็นพฤติการของผู้ก่อเหตุที่เขารับสารภาพว่าเขาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ก็พาไปทำแผนทั้งสองจุดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้ามืด ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ นายศักดาสัตยาบันอายุ ห้าสิบหก ปีนะคะ
ก็เอาไว้เก็บเหล็กฉากอะค่ะนายศักดาเขาก็ออกลาดตระเวนบริเวณรอบโกดังอยู่เป็นประจำนะคะ
เพราะว่าโกดังนี้คนร้ายมาบ่อยชอบมาขโมยเหล็กอะค่ะ แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยนายศักดาเขาได้ยินเสียงหมาเห่า
ก็เลยน่าจะมีคนร้ายมาก่อเหตุลักษัพอีกแน่นายศักดาเลยวิ่งไปดู
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นป่ารกทึบด้วยมันจะอย่างเงี้ยจะมองไม่ค่อยเห็น แต่คนร้ายเขาดักซุ่มห้าคนเนี่ยดักซุ่มอยู่นะคะ ครับ
แล้วพฤติการอย่างที่เล่าไปค่ะเราทำเป็นภาพกราฟิกให้เห็นชัดหน่อย
ตูนในอ้วนเนี่ยซุ่มอยู่ใช้ท่อนไม้ฟาดเข้าไปที่หน้าของนายศักดาจนล้ม
แล้วก็ทุบไปที่ไทยทอยซ้ำจนเสียชีวิต
ตูนกับในจุกลากร่างนายศักดาไปทิ้งนะคะ
ห่างจากจุดแรกไปสักประมาณสิบห้าเมตร

เรกเป็นคนมัดมือมัดเท้าผูกปากแล้วก็ทิ้งศพ
แล้วก็หลบหนีไปนายชูชีพเป็นคนดูต้นทางให้
นี่คือพฤติการของคนร้ายทั้งห้าคนในการก่อเหตุ
ครับ ตลอดการทำแผนในวันนี้นะครับ
ก็มีชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ก็มีภรรยามีลูกของผู้ตายก็เดินทางไปดูการทำแผนด้วย
ตำรวจก็ไม่อนุญาตให้เข้าใกล้พื้นที่กันนะครับ
เพราะกังวลว่าจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
ภรรยากับลูกของผู้ตายวันนี้ได้ขอบคุณตำรวจนะฮะ
พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ที่สามารถติดตามตัวคนร้ายได้ทั้งหมด
โดยเจ้าตัวบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้ตัวเองแล้วก็ลูกตอนนี้ต้องไร้เสาหลักของครอบครัว
ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนต่อยอมรับว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ขอขอบคุณตำรวจที่จับกลุ่มคนร้ายได้ทั้งหมด
ตอนนี้คือภาวะหมดแล้วนะคะอยู่กับลูกสองคนเนี่ย ลูก นี่ค่ะ เนี่ย เขาเท่านี้ค่ะ อยู่กันสองคนเนี่ยตอนนี้เสาหลักล้มไปแล้วอะ ไม่รู้ว่าจะเดินทิศไหนกันต่อ ไม่รู้จะเดินแบบไหนกัน อันนี้ ลูกชาย
ทุกทุกที่มีอยู่ก็คือเขาเป็นเสาหลัก ตอนนี้คือจะขยับยังไง
หนูยังไม่รู้ว่าหนูจะดำเนินชีวิตกันยังไงต่อมันตึงลงเลยอะ
ร้องหนูก็ร้องไม่มีน้ำตาแล้ว น้ำตามันไม่มีจะออกแล้วอะ

ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งหมดในคดีนี้มีห้าคนนะครับ
คนตำรวจจับได้เมื่อวันเสาร์พร้อมกับปืนลูกซองแล้วก็ปืนพกของผู้ตาย
ส่วนอีกสองคนคือนายอดิเรกกับนายชูชีพ
ถูกจับไปก่อนหน้านี้ถูกจับขณะกำลังเสพยาเสพติดกันอยู่
จากการสอบปากคำเบื้องต้นทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาลักลอบเข้ามาโกดังหลายครั้งเพื่อขโมยเหล็ก
แล้วก็เคยถูกผู้ตายใช้ปืนยิงขู่มาแล้ว
กระทั่งวันเกิดเหตุกลับมาขโมยเหมือนเดิม
ผู้ตายได้ยินเสียงสุนัขเห่าแล้วก็วิ่งไล่ตามแล้วก็ยิงปืนขู่ด้วย
แต่ว่าครั้งนี้กลุ่มคนร้ายที่ไม่พอใจอยู่แล้วไม่ยอมนะฮะ
ก็ดักซุ่มดักรอแล้วก็ฉวยจังหวะทำร้ายเขา
ผู้ต้องหาอ้างว่าที่ทำร้ายไปแล้วไม่ทราบว่าผู้ตายเสียชีวิต
ถอดเสื้อผ้าผู้ตายก็แค่ต้องการให้อับอายเพราะโกรธแค้นที่ถูกไล่ยิง
ก่อนจะเอาผ้ามามัดมือมัดเท้าแล้วก็มัดปากแล้วก็เอาร่างไปทิ้งไว้ในป่า คนทำหน้าที่อะไรบ้างครับท่าน คือในตูนเนี่ยเขาเป็นคนใช้ไม้ตีครับส่วนอ้วนก็ช่วยกัน จับ เอาปืนยาวไปส่วนนายอาคมก็เอาปืนสั้นไป ซึ่งอาคมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมรับตั้ง
กนะครับว่าเอาปืนไปแต่ว่าด้วย เชื่อว่าดวงวิญญาณของลุงพยายามดลบันดาลใจให้คนที่เขารับจำนำปืนเอาปืนมาให้ เขามาด้วยตนเองนะเป็นพลเมืองดีบอกว่าไอ้อาคมเนี่ยปืนมา จำนำไว้
บาทก็สอบปากคำไว้แล้วครับก็เลยได้ปืนครบถ้วนทุกอย่าง

เขามีปมปัญหาอะไรกันมาก่อนไหมครับ
มีครับพวกนี้เป็นพวกลักเล็กขโมยน้อยอาศัยอยู่ตามป่าเขาลำเนาภัย
พวกเสพยาทั้งหลายนะครับมีกระต๊อบอยู่บนเขาผมก็เพิ่งไปค้นมาแล้วก็เดี๋ยวก็สั่งให้ลื้อให้หมดฮะ
เป็นที่เสพยาพวกเขาได้ของมาก็ไปเสพยาไปอะไรกัน
เป็นพวกมารสังคมพวกที่ไม่น่าจะอยู่ในสังคมในปัจจุบันเท่าไหร่แล้วครับ
ทำไมคนร้ายถึงถอดเสื้อผ้าผู้ตายออกทั้งหมดนะครับท่าน
มีคนหนึ่งฮะไอ้อ้วนนะฮะเขาบอกว่าเขาอยากให้ คนนี้ คุณลุงเนี่ยได้ความอับอาย
เพราะว่าลุงเนี่ยเขาชอบ เวลามีขโมยมาพวกมันนั่นแหละ เขาก็ชอบเอาปืนไล่ยิง
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชลบุรีทันที ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก็ได้มอบเงินส่วนตัวนะคะ
เยียวยาครอบครัวผู้ตายไป หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็รับปากว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไร
ตำรวจก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะ
เพราะว่าอย่างที่ภรรยาบอกว่านี่คือเสาหลักของครอบครัว